ส่วนที่พัทธลุงนะคะอันนี้ธาตุยาเสพติดแท้เลยจริงค่ะ
มียาบ้าอยู่สิบเมตรมีคนมาขโมยไปสองเม็ด
ด้วยความโกรธนะคะก็เลยเสพแปดเม็ดที่เหลือ
แล้วถือมีดสั้นบุกไปหาคนที่ขโมยยาบ้าไป
แล้วแทงเขาตายคากองผ้าเลยค่ะ
นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะเป็นร้านขายเสื้อผ้ามือสองอะค่ะ
พฤติการคนร้ายชัดเจนนะคะคือจ้วงแทงแบบไม่ยั้งอะ
คนตายก็พยายามจะหนีพยายามตะเกียกตะกายเอาชีวิตรอด
แต่ก็ไม่หยุดนะคะสุดท้ายแล้วแทงเขาไปเนี่ย
สิบสามแผล ไส้ทะลักเสียชีวิตจมคากองผ้าตรงนี้เป็นร้านขายเสื้อผ้ามือสองค่ะ
คนก่อเหตุชื่อนัทพลนะคะหรือว่าชื่อเพชร
คนตายชื่อวิชัยค่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มครึ่งวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมนะคะ
ตำรวจสภเขาชัยสนเนี่ยลงไปตรวจสอบที่ร้าน
ลักษณะเป็นห้องแถวชั้นเดียวสี่คูหา ข้างในร้านมีศพนายวิชัยนอนหงาย
สภาพคือถูกแทงตามร่างกายแล้วก็ที่ศีรษะรวมแล้วเนี่ยสิบสามแผลนะคะ
แล้วก็มีมีดพกสั้นแบบสองคมตกอยู่หนึ่งเล่มด้วย ตำรวจก็กระจายกำลังออกตามหาตัวในเพชร
อันนี้คือมีดพกนี่คือในเพชรดูสภาพเพชรแล้วเนี่ย
คุณผู้ชมว่าคุยรู้เรื่องไหมคะได้เลยอาการคือตายังค้างอยู่เลย
ตัวกระตุกอีกลอกแรกคุยไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
ตำรวจบอกสงสัยยาบ้าแปดเม็ดมันยังค้างอยู่
เท่าที่จับใจความได้ก็คือ
เพชรเนี่ยถูกผู้ตายขโมยยาบ้าไปสองเม็ด

โกรธมากก็เลยเสพยาบ้าไปแปดเม็ด
แล้วก็ถือมีดกะจะไปเคลียร์เรื่องขโมยยาบ้านี่แหละ

แทงเขาตายค่ะ

ใช่ไหม ไอ้นี่เราพูดกันแบบใจเย็น ปาดหนุ่ม ปาดหนุ่มไปอะ
กี่กี่เม็ด กี่บาท กี่บาท สองเม็ด หืม ไม่รู้อะ มันเอามาสิบลูกอะ ไอ้ตัวนี้นะ เออมันปัดสองลูกอะ ฮะ ไม่ไม่ไม่ไม่ เอามาสิบ อ่ามันมันมันเอามาสิบ แล้วเราหุ้นกันเหรอ เราหุ้นกันไหม
เราไม่รู้ว่าเอาอะไรแทงใช่ไหม ใช่แล้วเราเราเราชักมีดมันมันแทงมันอะ แล้วมีดเราเราเราเราเหน็บมาในกางเกง

ด้วย อืม เราตายเลย

แต่สภาพคือเนี่ยดีดเลยอะค่ะ

เราส่งพี่เคี่ยววิมลวันลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะที่ร้านเนี่ยปิด
แต่เราได้เจอกับชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าสักทุ่มนึงอะ
คือมีมดเข้าไปในหูคนตายคนตายเลยมาขอความช่วยเหลือจากเขาให้พาไปที่สถานีอนามัยหน่อย
เสร็จแล้วเขาก็พาผู้ตายกลับไปส่งที่เดิมจนสามทุ่มได้ยินเสียงคนตายร้องอีก
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือมดจะเข้าหูอีกหรือเปล่าเลยเดินไปดูโอ้โหไม่ใช่มดล่ะค่ะ
นี่มีดเลยค่ะเข้าท้องเข้าหัวเข้าตัวเต็มจมกองเลือดอยู่เลย
คนตายพูดกับเขาบอกช่วยผมด้วยเขาก็รีบขี่มอเตอร์ไซค์ไปแจ้งตำรวจที่ป้อม
แล้วระหว่างทางกลับมาที่ร้านเนี่ยเขาเห็นผู้ชายคนนึงไม่ใส่เสื้อกำลังยืนกินเหล้าอยู่หน้ารูปปั้นพรานบุญ
คือเจอเพชรนะคะแต่ก็ไม่รู้ว่าเพชรเนี่ยคือคนก่อเหตุ
มารู้ตัวอีกทีนึงก็คือตอนที่ตำรวจเนี่ยรวบไปโรงพักแล้วค่ะ ผมไม่รู้หรอกก็ผมไปแจ้งความ

กลับไปทำสวนที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลานะคะ
นิสัยส่วนตัวคือเป็นคนเงียบไม่ค่อยคุยกับใครแต่ก็ไม่เคยไปอารวาสใส่ใคร
ส่วนในเพชรคนก่อเหตุค่ะเป็นวัยรุ่นจริงยี่สิบเอ็ดยังเรียกวัยรุ่นได้อยู่ไหมคะ

เป็นวัยรุ่นที่คนแถวนั้นเขาบอกว่านิสัยก้าวร้าวติดยาติดเกม
คือก็ไม่เคยมีประวัติทำร้ายใครมาก่อนแหละแต่ว่าครั้งนี้ก็คือแทงเขาตายเลยนะคะ
เบื้องต้นผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปที่บ้านของเพชร
ที่อยู่ภายในหมู่บ้านเนี่ยเห็นว่ามีบ้านอยู่สองหลังเหมือนกัน
แต่ไปถึงก็คือปิดเงียบไม่เจอใครเลยนะคะ เบื้องต้นความคืบหน้าทางคดีค่ะตำรวจบอกว่า
พูดจาวกวนและที่พีคไปกว่านั้น เพชรเนี่ยนะ ไปเปิดก๊อกน้ำจากในห้องขังบนโรงพักจนน้ำไหลนองเต็มโรงพักไปหมดเลยค่ะ
เปิดจนน้ำหมดโรงพักอะตำรวจก็คือทำได้แค่ปิดวาวน้ำ
คือตอนนี้โรงพักนี่ไม่มีไม่มีน้ำใช้นะพี่อุ๋ยเพชรเปิดน้ำทิ้งหมดเลยค่ะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหานะคะฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะคุมตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดพัทธลุงค่ะ